ต้นวันนี้กันด้วยเรื่องของคดีของน้องหญิงนะฮะ
หญิงสาววัยสิบเก้าปีนะครับ
ท่านที่ตามเรื่องนี้มาก็คงจะพอทราบข้อมูลแล้ว
เดี๋ยวเราจะสรุปเป็นจุดแต่ละจุดให้อีกครั้งหนึ่งด้วย
ว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับน้องหญิงเนี่ย

เอาคร่าวเท่าที่ทราบกันมาก่อนนี้นะครับ
ก็คือคืนวันหนึ่งน้องหญิงซึ่งพักอยู่หอพักเดียวกับเพื่อนผู้หญิงที่ชื่อเป็ด
เพื่อนก็ชวนไปร้านอาหารที่เป็นร้านเหล้า
ไปนั่งดื่มกินกินเหล้าอะไรกันนั่นแหละ
แต่ว่าทางคุณพ่อญาติของน้องหญิงบอกว่า
เนี่ยบอกกับน้องหญิงแค่ว่าจะพาไปกินข้าว

แต่เป็ดเมื่อวานนี้มาพบตำรวจแล้ว

ไม่ได้บอกด้วยซ้ำว่าจะพาไปร้านเหล้า

เดี๋ยวความคืบหน้าของเป็ดวันนี้ก็มีให้
แต่พอไปถึงเนี่ยมันเป็นร้านเหล้านะครับ
คนที่ไปด้วยนอกจากเป็ดแล้ว
ก็มีแฟนของเป็ดชื่อว่าท็อป

อันนั้นไปอยู่ที่ร้าน

แต่ว่าที่ไปด้วยกันสี่คนเนี่ยรถกระบะคันเดียว
คือพอมีคนเริ่มถามว่าเอ๊ะทำไมเปิดดึกจัง
นี่มันตีสองแล้วถึงตีสี่เนี่ยที่เกิดเหตุเนี่ยนะ
เขาบอกร้านเขาปิดแล้วเขานั่งดื่มกินกันอยู่แล้ว
อฟนี่แหละโทรมาหาเพื่อนรุ่นน้อง

เดี๋ยวจะพาเพื่อนไปกินหน่อยก็เลย

ตีสี่เขาออกไปกันก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น

พาหญิงมากินเหล้า

คือหญิงก็บอกว่ารู้สึก

เพราะว่าเหมือนกับอ๊อฟเนี่ย
เอามือมาวางที่ขามาลวนลามอะค่ะ

ค่ะน้องหญิงก็เลยรู้สึกว่าไม่สบายใจอยากกลับบ้าน
ใช่แต่ที่สุดแล้วนะครับ

ถึงขั้นที่หญิงต้องส่งข้อความนะฮะ
ไปหาเพื่อนรุ่นพี่เพื่อให้โทรมาคุยกับเป็ด

ก็รักหญิงนะเอาหัวเป็นประกันเดี๋ยวไปส่ง

จุดที่เป็นจุดจอดรถเทลเลอร์

เลอร์แล้วก็ปล่อยให้หญิงอยู่กับอ๊อฟ
หญิงก็เลยต้องขึ้นรถเทรลเลอร์ไปกับอ๊อฟ
แล้วอ๊อฟโทรมาบอก

ว่าหญิงกระโดดรถเทลเลอร์
ลงไปบาดเจ็บสาหัสอยู่ที่โรงพยาบาลนะ ช่วงระหว่างนั้นเนี่ย
หญิงโทรมาหาเพื่อนด้วยนะโทรมาแบบเหมือนกับกลัวมาก
ร้องไห้นะครับตรงเนี้ยญาติเขาบอกว่าเขาไม่เชื่อว่า
หญิงจะกระโดดรถเทลเลอร์ตกลงมาแล้วก็เสียชีวิต ค่ะประเด็นแรกก็คือ
จากผับเนี่ยค่ะอีกนิดเดียวก็จะถึงหอพักของหญิงแล้วนะคะ
ทำไมตั้งสี่คนต้องนั่งรถกระบะเพื่อจะไปที่จุดจอดเทรลเลอร์
เพื่อจะให้น้องหญิงไปนั่งรถเทรลเลอร์กับอ๊อฟนั่นน่ะสิ
จริงแล้วถ้าเกิดนั่งกระบะแล้วเนี่ยก็นั่งกระบะไปส่งเลยไม่ดีกว่าเหรอ
นี่ยังไม่รวมกับเรื่องที่คุณพ่อของน้องหญิงผู้ตายเนี่ยบอกว่าไปหาตำรวจตั้งแต่วันแรกที่เกิดเหตุเนี่ย
อืมตำรวจเหมือนกับไม่ค่อยจะทำคดีแค่ลงบันทึกประจำวัน
ค่ะจนมีข่าวโด่งดังนี่แหละถึงค่อยมาไล่กันว่าใครเป็นใครอะไรยังไง
แล้วก็แจ้งข้อหากับออฟไปแล้วแจ้งข้อหากับเป็ดไปแล้ว ใช่ค่ะออฟก็เป็นลักษณะของการนวงเหนียวกักขัง
ทำให้ผู้อื่นเสียชีวิตนะคะเป็ดก็เป็นผู้สนับสนุนการกระทำของอ๊อฟเนี่ยค่ะ
อ้าวเดี๋ยวเรื่องอื่นรายละเอียดเราเพิ่มให้นะครับนี่คือความเป็นมาของเรื่องนี้นะครับ
และวันนี้ครับท่านผู้ชมครับนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรม
ซึ่งมาช่วยเหลือด้านคดีความให้กับครอบครัวของน้องหญิงนะครับก็มากับคุณพ่อของน้องหญิง
ชื่อว่านายสุบินยาวิราช แล้วก็อาของน้องหญิงชื่อว่านางสาวพานิสายาวิราชนะครับ
อานี่เป็นคนที่เปิดเผยเรื่องราวของน้องหญิงผ่าน เฟซบุ๊กอะ นะฮะน้องหญิงอายุสิบเก้าปีนะครับ เดินทางมาที่ กองปราบปรามนะครับ ค่ะ
เหตุการณ์ที่น้องหญิงตกรถเทลเลอร์แล้วก็เจ็บสาหัสจนเสียชีวิตตามที่ในออฟเขาให้การว่ากระโดดลงมาเองเนี่ย
อยู่บนถนนสายเอเชียย่านบังปะอินจังหวัดพระนครศรียุธยานะครับ
วันนี้ถึงขั้นแบกโลงศพมาเลยนะฮะนำมาร้องขอความเป็นธรรมกับพลตำรวจตรีไมตรีฉิมเฉิดผู้บังคับการกองปราบราม
เพื่อให้กองปราบเข้ามาช่วยคลี่คลายคดี
เนื่องจากครอบครัวของน้องหญิงยืนยันว่าหลังเกิดเหตุเมื่อวันที่สิบเก้ากรกฎาคมที่ผ่านมา
ไปแจ้งความที่สพบังปะอินเจ้าของท้องที่แล้วแต่วันนั้นตำรวจไม่รับแจ้งความ
ทำให้แค่ลงบันทึกประจำวันเท่านั้น หลังจากนั้นอีกสองวันพ่อกับอาของน้องหญิง
ไปได้หลักฐานเป็นคลิปเสียงการคุยโทรศัพท์ของลูกสาวมาที่โทรไปขอความช่วยเหลือเพื่อนรุ่นพี่ที่ชื่อรุ้ง
ก็เลยเอามาให้กับร้อยเวรเจ้าของคดี ตำรวจก็ยังไม่เรียกเข้าไปสอบปากคำสอบถามรายละเอียดอีกนะ อ่า อืม
เดี๋ยวฟังเสียงนะครับที่คุณพ่อของน้องหญิงได้ให้สัมภาษณ์เอาไว้นะครับ
มั่นใจว่าลูกผมถูกฆาตกรรมแน่นอนครับอันแรกหลังจากที่น้องเสียประมาณสองวันสองวันเนี่ยครับเราส่งคลิปให้เขา

ประมาณตีห้าสามสิบแปดตรงกันพอดีครับ
ไม่รู้เขาได้ฟังหรือเปล่า
ผมก็แค่นำหลักฐานไปให้เขาครับ
ลักษณะเดียวกันนะครับที่ไปเข้าพบ

แล้วก็เขาก็บอกว่าให้รอรวบรวมพยานหลักฐานก่อนอะไรอย่างนี้ครับ
เขากำลังจะตามคดีให้อะไรอย่างนี้ครับ
จากคลิปเสียงโทรศัพท์ที่น้องหญิงโทรมา
ขอความช่วยเหลือจากเพื่อนรุ่นพี่แล้วเนี่ย

ใช่ค่ะข้อความคุยสนทนากัน

เหมือนกับว่าเธอตกอยู่ในช่วงที่แบบ

แล้วก็พิมพ์ชื่อของนายอ๊อฟกับเป็ดเนี่ยเยอะมากนะครับ
นายอาจรุยะนะครับบอกว่า
ตั้งแต่วันเกิดเหตุสิบเก้ากรกฎาคม
จนถึง๒๘กรกฎาคม

เป็นผู้รวบรวมหลักฐานในคดีทั้งหมด
ได้ผลการชนะสูตรจากสถาบันนิติวิทยาศาสตร์

ที่ระบุว่าบริเวณศีรษะด้านขวาของน้องหญิง
ถูกตีด้วยของแข็งหลายครั้ง
แล้วก็มีรอยช้ำบริเวณหัวไหล่ด้านขวา
รวมทั้งยังมีผลการสแกนสมองจาก

พบว่ามีเลือดออกภายในสมองหลายแห่ง
มีรอยแตกด้านขวาที่กระโหลกศีรษะด้วยนะครับ
ซึ่งประเด็นนี้นายอัจฉริยะบอกว่า
ผลชนสูตรมันขัดกับคำให้การของนายออฟ
หรือว่านายสุรพลที่ขับรถเทลเลอร์
บอกว่าจะมาส่งน้องหญิงเนี่ยขัดกันอย่างชัดเจน
เนื่องจากนายออฟอ้างว่าหญิง
กระโดดลงมาจากรถเทลเลอร์เอง
แต่ถ้าตามปกติแล้ว
หากคนกระโดดลงมาจากรถเองเนี่ย
มันก็ต้องมีบาดแผลทางฝั่งซ้ายด้วย

คู่กับคนขับนะฮะแต่ว่าน้องหญิงกลับ
มีแผลทางฝั่งขวาอย่างเดียวนะ
ประกอบกับเมื่อวานนี้ญาติก็ไปลงพื้นที่ตรวจสอบจุดเกิดเหตุ
ทำการเปรียบเทียบจากหลักฐานจากคลิปเสียงต่าง
ข้อความขอความช่วยเหลือทางไลน์

โทรศัพท์มาขอความช่วยเหลือจากเพื่อนนะฮะที่ร้องไห้ด้วยนะครับ
เป็นจุดเดียวกับที่นายออฟอ้างว่าตอนนั้น
จอดรถเพื่อจะลงไปปัสสาวะ
นี่ยังไม่รวมกับข้อสงสัยที่

ข้อหนึ่งเลยเนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้เขาจะไปตามต่อเนี่ย

กางเกงชั้นในของน้องหญิงหายไป

เดี๋ยวพรุ่งนี้เขาจะไปตามความคืบหน้าต่อว่า
ตอนที่ส่งศพรับศพกันตั้งแต่ช่วงแรก
ตอนที่ส่งตอนที่ยังเจ็บสาหัสมาโรงพยาบาลอะไรพวกนี้

การใช้โทรศัพท์มือถือของนายอ๊อฟนะครับ
ความสูงของรถเทลเลอร์ที่มีการทดลองไปแล้วนะครับ
แล้วก็คลิปเสียงของน้องที่เขาเสียงขาดสุดท้าย
แล้วก็ผลนิติวิทยาศาสตร์ของสองโรงพยาบาลนะครับ
ซึ่งขณะนี้เราเชื่อมั่นของกองปราบปราม
จึงไม่ให้ทางสพบังบินทำคดีนี้นะครับ
เพราะเราวันนี้เรามาเนี่ยนะครับ
เรามาให้กองปราบปรามทำคดีเป็นผู้ขี้คายคดีนี้
เพราะเราเชื่อว่าน้องเขาถูกฆาตกรรมร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
รูปคดีมันเป็นคดีที่ฆ่าคนตายโดยเจตนา
แต่กลับไปบิดเบือนเป็นกักขังนงเหนียวนะครับ

และทำให้เหมือนกับเป็นการเป่าคดีนะครับ
ให้คดีของพ่อเขาเนี่ยกับน้องหญิงครับ

ตั้งแต่วันที่สิบเก้ามาจนถึงวันนี้นะครับ

คดีฆาตกรรมนะครับไม่ใช่คดีอุบัติเหตุ
อย่างน้อยคดีอุบัติเหตุวันที่เกิดเหตุ
คุณเป็นร้อยเวรคุณก็ต้องไปดูที่เกิดเหตุแล้ว

คุณต้องไปที่โรงพยาบาลแล้วนะครับปรากฏว่าไม่เคยมีใครสนใจคดีนี้นะครับ เนี่ยแหละค่ะนายอัจฉริยะก็เลยบอกว่าจากการรวบรวมหลักฐานทั้งหมดที่มีนะคะ คือมั่นใจว่าน้องหญิงเนี่ยถูกฆาตกรรมอำ ครับ
พรางแน่ ๆส่วนการเดินทางมาของญาติด้วยการเคลื่อนศพของน้องหญิงมาเนี่ยนายอัจฉริยะบอกว่าเป็นการเรียกร้องขอความเป็นธรรมเป็นการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์กันนะคะซึ่งก็เป็นสิทธิ์ของญาติที่จะสามารถทำได้คือทางครอบครัวของน้องหญิงบอกว่าถ้าหากว่ายัง อืม
ไม่สามารถดำเนินคดีกับคนก่อเหตุได้เนี่ยจะไม่เผาศพน้องหญิง

พรุ่งนี้ในอัจฉริยะอาจจะเดินทางไปยื่นหนังสือ
ต่อผู้บังคับบัญชาทางตำรวจภูทรภักดิ์หนึ่งนะคะ
คืออยากจะให้มีการตั้งคณะกรรมการตรวจสอบการทำงานและการปฏิบัติหน้าที่
ของตำรวจสภบางปะอินตามกฎหมายมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดก็คือเรื่องของการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ ส่วนเรื่องของคดีค่ะคุณผู้ชมเป็ดเพื่อนของน้องหญิงที่อยู่ในเหตุการณ์เนี่ยไปให้ปากคำเพิ่มเติม อืม
สอบสวนสพบังปะอินนะคะคือคนสงสัยในตัวเป็ดเยอะนะคะ

เป็ดรับปากว่าจะมาส่งน้องหญิงทำไมไม่มาส่ง
ทางคุณพ่อของน้องหญิงบอกว่าตั้งแต่น้องหญิงเสียชีวิตเป็ดไม่มาหาเลยเนี่ย
เป็ดไปให้ข้อมูลกับตำรวจนะคะตำรวจก็เลยแจ้งข้อหาเป็ดไปแล้วนะคะ
ข้อหาก็คือสนับสนุนให้ผู้อื่นกระทำความผิด
กักขังหน่วงเหนียวเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
เพราะว่าตัวในออฟที่ขับรถไปส่งน้องหญิงเนี่ย
ก็โดนข้อหาเรื่องของการกักขังหน่วงเหนียวเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
อยู่ในเหตุการณ์ด้วยเป็ดก็โดนข้อหาเป็นผู้สนับสนุนนะคะ
ก็นำตัวไปขออำนาจศาลฝากขังต่อสารที่จังหวัดพระนครศรียุธยานะคะ
แต่กรณีเป็ดไม่ได้คัดค้านการประกันตัว
เพราะว่าเป็ดเป็นคนเดินทางไปให้การกับตำรวจด้วยตัวเองอืม

พอน้องหญิงเสียชีวิตประสบเหตุการณ์ในครั้งนี้เนี่ย
เป็ดไม่ไม่มาเลย เป็ดไม่มาเลยค่ะคุณพ่อบอก ค่ะ คือมันก็ผิดวิสัยนะ
แม้ว่าจะเพิ่งมาอยู่ด้วยกันไม่นานเนี่ยแต่แต่พอเพื่อนเราตายเนี่ยเพื่อนเราเจอเหตุการณ์แบบนี้
เพื่อนเราตกรถเทลเลอร์แล้วก็เจ็บสาหัสแล้วก็ตายเนี่ยเราไม่มาเลยเหรอ
ก็ได้แต่อ้างว่าคืนนั้นเนี่ยจริงก็อยากไปส่งนะแต่ต้องไปกับแฟน
ก็เลยต้องไปกับแฟนอะ ก็ เลยต้องให้หญิงไปกับออฟก็เลยต้องให้หญิง ไปกับออฟ

แต่หลังเกิดเรื่องแล้วไม่มาเลยอะใช่ไหม
เขาก็ตั้งศพบำเพ็ญกุศลอะไรอยู่ที่วัดเนี่ยไม่มาเลยเนี่ยนะ
ส่วนนายสุรพลหรือว่านายออฟนะครับคนขับรถเทรลเลอร์นะครับที่พาน้องหญิงไปด้วย
เจ้าหน้าที่ก็แจ้งข้อหาไปก่อนแล้วนะครับ
เมื่อสองสามวันก่อนที่เป็ดจะมาพบกับพนักงานสอบสวน
กักขังนวงเหนียวเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ส่งฝากขังไว้ที่ศาลนะครับในช่วงของการสอบสวนสืบสวนนะครับ

ซึ่งก็ยังไม่มีญาติของนายออฟมาขอประกันตัวในชั้นศาล
เท่ากับว่าตอนนี้ก็อยู่ในเรือนจำอยู่